สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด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
เลิศอย่างนี้คุณแม่ เป็นเหมือนเด็กคนนั้นนะ

เป็นโอมิครอนตัวแรกที่เราเจอ บี เอ หนึ่ง บี เอ
เลยที่เราเจอกันมาเนี่ยค่ะเชื้อส่วนใหญ่มันอยู่ที่คอใช่ป่ะคะมันก็จะไม่ลงไปที่ปอดไงแต่ที
ด้วยความที่ บี เอ สี่ บี เอ ห้า ที่เขาเจอกันตอนนี้ในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่อะมันไปแพร่ในปอดด้วยดังนั้นเนี่ย
มันก็เลยทำให้อัตราคนที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมีสูงขึ้น
ตัวเลขที่เราเห็นในยุโรปช่วงนี้ก็จะดูแบบดีดขึ้นมาเยอะขึ้นอะไรประมาณอย่าง
วันนี้จริงแล้วรองศาสตราจารย์ในแพทย์ธีระนะฮะวรธนารัฐ
เนี่ยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วน
ตัวเมค่ะนะครับเขาบอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยทั่วโลกติดเพิ่มเนี่ย
หกแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้าคน ตายเพิ่มเนี่ยพันกว่าคน
รวมติดไปแล้วเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านแล้วตอนนี้ทั้งโลกทั้ง
โลกทั้งโลกเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านห้าร้อยสี่ห้าร้อยสี่สิบห้า
นะครับ แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยประมาณหกล้านหกล้านกว่าคนแล้ว
อันนี้คือทั่วโลกเพราะฉะนั้นอันนั้นคือระดับโลก
แต่สถานการณ์การระบาดจากของประเทศไทยของเราเนี่ยฮะจำนวนผู้เสียชีวิตเมื่อวานเนี่ย
สูงสุดของเรานะสูงเป็นอันดับที่สิบสองของโลก
แล้วก็อันดับที่สองของเอเชีย ในขณะที่เรากำลังจะต้องผ่อนปลนกันเนี่ยนะฮะ อืม
ค่ะ แม้กระทรวงสาธารณสุขไทยจะปรับระบบรายงานตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
จนทำให้จำนวนที่รายงานลดลงไปมากพอสมควรนะคือพี่เชื่อวันหนึ่งถ้าติดแล้วอะ
จะเชื่อเพราะตัวเราเองเรายังไม่ได้แจ้งระบบเลย อันนี้พูดตรงตรง ค่ะ
คือรักษาตัวเองที่บ้านไปเลยถูกไหมคะ แล้วก็ทุกคนรอบข้างตัวเองก็ไม่มีการแจ้งระบบ
เราเราคิดเสมอว่ามันกระจอกแต่ความจริงตอนนี้มีการประกาศว่าเฮ้ย
มันไม่ได้กระจอกแล้วนะหรือที่หนุ่มกัญชัยเคยบอกฉันเนี่ยคุณประมาท
คำพูดหนุ่มกัญชัยเป็นเรื่องจริงแล้วเพราะคุณมีโอกาสติดซ้ำ
ตอนแรกเนี่ยใครไม่รู้มาคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องกลัวค่ะ
สองเดือนนี้มันไม่ติดหรอกค่ะแต่เดือนที่สามคุณแม่อาจจะติดรอบสอง
อืมฉันก็งงไปว่าเราจำได้ไหมทิมพิธาติดทิมพิธาต้นเดือนเดียวกัน
เดือนเลยมีโอกาสติดเหมือนกันใช่แต่ทิมก็บอกว่าไอ้รอบสองอะ
มันไม่ได้หนัก มันไม่ได้มีอาการเท่าไหร่แต่ก็ติดไหมคือติด ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งขณะเดียวกันเขาบอกไอ้การติดเชื้อซ้ำเมจ๋า
จะมีโอกาสป่วยและตายมากขึ้นนะฮะ น่ากลัวตรงนี้แหละ อืม
เป็นผลการวิจัยของหมอแล้วก็แวดวงวิชาการ
เขาอยากรู้มานานแล้วเพราะต้องการใช้เวลารวบรวมข้อมูลติดตาม
ซึ่งขนาดนี้ประเทศสหรัฐอเมริกาเผยแพร่ผลการศึกษา
เรื่องผลของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าซ้ำ อันนี้เขามีการศึกษากันเลย
ผลการศึกษาพบสาระสำคัญอย่างนี้ครับว่าไอ้การติดเชื้อซ้ำอะ
จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากสาเหตุต่าง
มากขึ้นเป็นสองเท่านะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดที่บอกว่าอย่างตัวฉันเองไม่ต้องคนอื่นหรอก
คิดว่าเราติดแล้วภูมิเราสูงแล้วเราไม่ต้องกลัวเยอะ

เพราะว่าไอ้ตัวเชื้อตัวใหม่เนี่ยการติดเชื้อซ้ำเนี่ย
มันมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างมากขึ้นไปสองเท่า

การติดเชื้อซ้ำเนี่ยจะทำให้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เจ็บป่วย
จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากขึ้นเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ โอ้ โหเยอะนะ สามเท่า อันนี้คือ paper ผลการวิจัยนะน้อง
เมื่อเทียบกับการติดเชื้อครั้งเดียวงงไหม
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนไอ้สิ่งเหล่านี้ เหมือนกัน

แล้วก็เอาจริงแล้วเนี่ยไอ้ความเสี่ยงต่อปัญหาต่างเนี่ย
จะคงอยู่ตลอดช่วงเวลาหกเดือนที่ติดตามประเมินผล
ยิ่งติดเชื้อซ้ำมากขึ้นความเสี่ยงจะมากขึ้นตามลำดับ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องสอนกันใหม่แล้วล่ะ
และที่สำคัญมากขึ้นไอ้การติดเชื้อซ้ำเนี่ย
จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อปัญหาต่าง

คือไอ้วัคซีนกี่เข็มไม่ได้มีผลแล้วล่ะ
แต่ไอ้การติดเชื้อซ้ำเราคิดว่าไง
ภูมิเราต้อง อันนี้คือความคิดตัวฉันเองก็ยังคิดแต่ปรากฏว่านี่มาอ่ นึกว่ามีภูมิแล้วแหละนึกว่ารอดแล้วล่ะ
เพราะว่าประเทศที่ผ่อนปลนประเทศแรกเลยคืออเมริกา

เขาบอกจะต้องผ่อนปลนต้องกลับมาใช้ชีวิตปกติที่สุด

หลานตัวเองเนี่ยติดสองรอบโทรมาไม่กลัว
คือเขาบอกว่าก็ไม่กลัวคือเด็กถ้าหลานอายุเพิ่งสิบกว่าไง
ติดบอกลูกลูกไม่กลัวเหรอเราหัวใจจะวายตายนึกออกปะ

เขาบอกว่าที่นู่นเขาถอดกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้ลุง
แต่แบบว่าวันนี้ผลเปเปอร์ที่ออกมาเนี่ย

อืมก็อาจจะต้องยังดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองอยู่
ก็พยายามอย่าให้มันติดซ้ำซ้ำหลายทีอะไรอย่างนี้นะคะ

ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกันอยู่ตอนนี้จริง
เพราะจริงเนี่ยทุกวันนี้ถามว่าเวลาเราติดกันเนี่ย
เขามีการสุ่มตรวจไหมเขามีการสุ่มตรวจ
ทีนี้เวลาสุ่มตรวจมาเนี่ยเขายังมีเจอในเมืองไทยนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่ตัวแปรมันแพร่เร็วไง
มันขยายพันธุ์มันกลายพันธุ์มันเร็วมากกว่าเดิมอีก
แล้วมันก็มีผลต่อระบบปอดด้วยไงคะ
แสดงว่ายังไงรู้ไหมที่เขาบอกว่าจะต้องติดกันทุกคน

ก็เนี่ยพูดไปพูดมาก็อืมนะ
ใช่ไหมล่ะทุกคนที่ตอนนั้นอะ
ทุกคนไปว่าหมออะไรนะที่หมอเขาออกมาพูดว่า

แสดงว่าคำพูดนั้นน่าจะเอามาคิดใหม่เหมือนกันนะ

ยิ่งกลายพันธุ์บางทีก็อาจจะแรงขึ้น
คิดว่าฉีดวัคซีนเราพูดมาตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่มีวัคซีนว่ามันกันตายไม่ใช่กันติด

ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ

ไปดูเรื่องของเจ้าของดารุมะซูชิ

มาแล้วค่ะสนามบินสุวรรณภูมิ

พลตำรวจโทจิรพบภูริเดช

ก็มีการสั่งการนะคะให้พลตำรวจตรีอนันต์นานา
สมบัติภูมิครับการกองปรับปรามการกระทำความผิด

เนี่ยค่ะไปจับกลุ่มตัวในเมธา

หลายคนอยากรู้มากว่าเขาจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
ก็คือข้อหาช่อกงประชาชนเนี่ยแหละ

ทางล่าสุดเนี่ยค่ะพลตำรวจโทจีรพบก็มีการเปิดเผย

หนีออกนอกราชนาจักรไปสหรัฐอเมริกาค่ะ

จะช่วยตามจับให้กลับมาดำเนินคดี

สักถามเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาเขาให้การว่า

แล้วก็มีหนี้กว่า๑๐๐ล้านบาท

เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุน

แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็หมุนเงินไม่ทันนะคะ

ตัดสินใจว่าเอาแหละจะหลบหนีออกไป

เขาก็เลยกลับมาเพื่อที่จะรับผิดชอบ

ทีนี้มูลค่าความเสียหายนี่มันมากกว่า

คือ ซื้อ คูปอง ใบละร้อย เก้าสิบเก้าบาทสามารถใช้ได้สองร้อยคนอะ หนึ่ง แสนสาม หมื่นใบ

อย่างที่เขาบอกว่าค่าปลาดิบทั้งหลายอะ

ตอนแรกคุณภาพที่เขาเอามา

ครั้งแรกเลยที่เปิดมาเมื่อหกปีที่แล้ว
แรกที่เปิดมาเนี่ยโอ้ทุกคนบอกไปกินประทับใจปลาดีมาก
แล้วพอช่วงหลังมาเนี่ยปลาเริ่มเปลี่ยนเกรด

มีผู้เสียหายเฉพาะเฟรนชายเนี่ยห้าสิบสองล้านบาท ค่ะ

ค่าเกี่ยวกับวัตถุดิบเนี่ยก็สามสิบกว่าล้านบาท
แสดงว่าเขาไปอยู่อเมริกาแล้วกลับมาถูกไหมแม่?

แล้วก็เริ่มแบบมีการติดตามเรื่องต่างสุดท้ายก็เลยกลับมา

ไม่เพราะว่าคนร่วมทุนกันมาซื้อเฟรนชัยแรกมันก็ต้องแบบรู้จักกัน

ถึงบอกว่าถ้าสมมุติเป็นการที่วางแผนนี่คือวางแผนได้หกปีนี้ยาวนานมากนะ

ใช่ไหมล่ะถ้าเขาคิดจะโกงนี่หกปีนี่คือยาวนานวางแผนแบบ
คือวางแผนที่จะโกงมานานมากจนแบบว่าทุกคนเชื่อใจอะ
เป็นอะไรที่สวยงามนะแบบว่าคนเข้าออกร้านต่อคิวเนี่ย

ถ้าสมมุติเราไปเห็นร้านอะไรที่แบบคนต่อคิวอะ

ยังไงก็ไม่เจ๊งตัวแบรนด์แข็งแรง

แต่ว่านี่การที่เขากลับมาก็อาจจะเป็นการต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าว่า

ตอนนี้แหละคือคำถามคือว่าไอ้รับผิดชอบเนี่ยจะไหวหรือเปล่าตอนนี้
ตอนที่แหลมเกรดค่าเสียหายตกแล้วประมาณสองสามล้าน

อันนี้ตอนแหลมเกรดต้องมีแค่ไวเชอร์ถูกต้องไหมคะ
ขายแปดสิบแปดบาท ที่เมื่อกี้เขาบอกว่าคือพอมันขาดสภาพคล่อง
เขาเลยออกไวเชอร์ออกมาเพื่อจะระดมทุน ใช่เพื่อจะเอาก็อย่างที่บอกไปว่า
สมมุติอย่างนี้พอในระบบธุรกิจเริ่มมีปัญหา
ทำยังไงให้ได้เงินสดทำให้ได้เงินสดอ๋อฉันขายวอลเชอร์ก็แล้วกัน
แต่ลืมคำนวณไปว่า๑๙๙บางทีมันไม่ cover ค่าซัพพลายเออร์ค่าค่าของวัตถุดิบต่าง
ปริมาณต้องมหา ขายเลย ใช่ สูงหมดเลย ทุกอย่างเนี่ยแหละ
แล้วขายโดยที่เขาไม่มีการกำหนดด้วยไงว่าเขาจะขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจำนวนกี่ใบ
ดังนั้นพอคุณขายไปคุณรับเงินสดมาเนี่ยที่เขาพูดเลยว่าเขาเอาเงินเนี่ยมาหมุน
แต่พอมันหมุนเสร็จปุ๊บด้วยการบริหารไม่ได้อะพังพินาศอีกทีนี้ตัวเองก็เลยหนีไปเลย
มันหมุนไม่ไหวหมุนไม่ทันจริง
เพราะเขาอาจจะยังไม่รู้จักนี่ก็ได้แม่ เตามหาเศรษฐีเขาอาจจะประหยัดพลังงานตรงนี้ก็ได้นะ อีบ้าแล้วจะไปจุดเตาในห้างได้ยังไงล่ะเขาจะได้ตามจับเธอ เผื่อเขาเลี่ยงในการใช้แก๊ส แอล พี จี
เขามาเทียบกันแล้วเตาเศรษฐีกับไอ้
คุ้มค่าและประหยัดแล้วก็ได้ให้พลังงานมากกว่ากัน
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังถึงเตรียมตัวนะฮะ
ค่าไฟวันนี้ ประหยัดให้ตังค์ค่าไฟเตรียมขึ้นแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นค่าไฟขึ้นอีกจะใช้ว่า
เท่าจะตกใจกันไหม อืม
ชาติแป๊บหนึ่งดีกว่า กลับมาเล่าให้ฟัง เตามหาเศรษฐี ต้องไปดูนิด เขาบอกว่าตอนนี้ยอดขายคือพุ่งมาก
ผลิตแทบไม่ทันมีเหรอคะรุ่นมหาเศรษฐีป่ะคะ สมัยนู้นอะสมัยตั้งแต่
มันไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนมันไม่เหมือน ไม่ได้ไม่ได้ ธรรมดา เห็นยายหยวนไปยกมาจากไหนรู้สึกตกใจเช้าทำไมยายหยวนบอกอ๋อก็ดูข่าวเห็นเขาบอกว่ามันใช้ดีบอกยายหยวนอย่าจุดนะควันควัน ยายหยวนไปยกออกมาจ

ล่วงล่วง แหมทางนี้ไม่หาที่ก็คือถือไม้ทั้งคืนเลยนะเมื่อวานอะ ทำไมอะเมื่อวานไปไหนอะ ไปงานวันเกิดนายกยิ่งลักษณ์ อ๋อ ร้องเพลง เป็นพิธีกร ฝนตกหนักมากเมื่อคืนนี้ ไม่ก็อวยพร ว้าย ฝนตกหนักน้ำท่วม
แล้วก็แนะนำว่ามันมีเตามหาเศรษฐีนะเป็นเตาอ้างโล่
เรื่องนี้เดี๋ยวไปคุยกับคนผลิตเตาก่อนแล้วกันนะคะ
คุณสมจิตผันผองค่ะเป็นคนผลิตเตาถ่าน
รุ่นมหาเศรษฐีนี่แหละเขาบอกว่าจริงเนี่ย
บ้านเขาก็สืบทอดอาชีพปั้นเตาถ่านส่งขายตามครัวเรือนมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
แต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปเตาแก๊สเริ่มมาเตาไฟฟ้าเริ่มมา
เหมือนกับยอดขายของเขามันก็ลดลงลดลงตามสมัยนิยมใช่ไหมคะ
จนกระทั่งเขาเนี่ยไปได้รับความรู้การผลิตเตาแบบประหยัดพลังงานมาใช้ถ่านได้คุ้มค่า
เตาของหมู่บ้านช่างหม้อจังหวัดอุบลราชธานีก็กลับมาเป็นที่ต้องการของตลาดอีกครั้ง
แล้วยิ่งพอแก๊สหุงต้มเนี่ยราคาขึ้น
หันกลับมาใช้เตาอ้างโล่ใช้เตาถ่านกันเยอะขึ้นเหมือนกัน
เพราะเขาบอกว่าสิ้นเปลืองพลังงานน้อยกว่าเตาแก๊สครึ่งหนึ่งแน่
แล้วเขาก็ยังบอกด้วยนะคะว่า ระหว่างเตาแก๊สกับเตาถ่านเนี่ย
อาหารที่ปรุงจากเตาถ่านกลิ่นมันแบบหอมกว่ารสชาติมันก็ดีกว่า

พวกเวลาแบบย่างถ่านย่างอะไรคือกลิ่นมันจะหอมอีกแบบนึง
เอาแม้กระทั่งเขาบอกว่าเวลาย่างอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้เราอาจจะไม่เราไม่คุ้นชินกับเตาถ่านแล้วส่วนใหญ่ร้านอาหารทั่วไปเนี่ย
อย่างกระทะเขาบอกมันจะมีกลิ่นถ่านกลิ่นอะไรอันนี้จริง
เขาเลยบอกเนี่ยรสชาติกับกลิ่นมันดีกว่านะ
ไม่ใช่ลูกค้านะพ่อค้าคนกลาง

ร้านค้าขายดีมากตอนนี้จากปกติวันหนึ่งเขาขายได้แบบว่าหลักสิบใบ
แบบห้าใบสิบใบตอนนี้เขาขายได้แบบเป็นเท่าตัวพี่
พวกร้านที่ขายเตาอ้างโล่นะคะ ใช่ กี่บาท

ถ้าเตาปกติก็อยู่ที่ร้อยปลายถึง

เขาบอกตอนนี้กำลังการผลิตของชุมชนเนี่ย
ปกติผลิตได้ประมาณหนึ่งหมื่นใบต่อเดือน

แล้วตกลงเตาอ้างโล่รุ่นมหาเศรษฐีมันประหยัด
ค่าใช้จ่ายมันคุ้มค่าดีกว่าเตาแก๊สจริงไหม
ไปดูที่เพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองของอาจารย์เจตนะคะ
อาจารย์เจตบอกก่อนว่าแอบงงเหมือนกันนะคือจริงไอ้เตาอ้างโล่รุ่นมหาเศรษฐีเนี่ย
เขาผลิตออกมาเพื่อให้ประหยัดถ่านแทนเตาอ้างโล่ธรรมดา
ไม่ได้ให้เอามาใช้แทนเตาแก๊สอันนี้คือเอ๊ะที่หนึ่งของอาจารย์เจตนะคะ
อาจารย์เจบอกอะไม่เป็นไรในเมื่อคนสงสัยเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ตามหลักวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เลย
เขาบอกว่า เตาไอ้รุ่นมหาเศรษฐีเนี่ยมันให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้แล้วก็ประหยัดถ่าน
มากกว่าเตาอั้งโล่ธรรมดาจริงๆแต่การเอามาใช้แทนเตาแก๊สเนี่ยคุ้มจริงไม่จริงมาดูข้อสรุปจากอาจารย์เจตนะคะ
เริ่มจากสมมุติว่าเราเผาถ่าน หนึ่ง กิโลกรัม ความร้อนที่ได้คือ หกพันเก้าร้อย กิโลแคล
ส่วนแก๊สหุงต้มหนึ่งกิโลกรัมความร้อนที่ได้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแคลก็คือมากกว่าเกือบเท่าตัวนะคะทีนี้ราคาถ่านไม้หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยคือสิบเจ็ดบาทส่วนแก๊สหุงต้มเนี่ยนะคะ กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท สิบเจ็ดบาท
แต่ปกติเราขายเป็นถัง สิบห้า กิโลใช่ไหมคะ สามร้อยหกสิบสาม บาท คิดออกมาเป็นกิโลกรัมก็คือ ยี่สิบสี่ บาท
แก๊สแพงกว่าฐานไม้หนึ่งกิโลกรัมอยู่ประมาณเจ็ดบาท ประสิทธิภาพล่ะเป็นยังไง
เตาอ้างโล่ธรรมดาเขาบอกอยู่ที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รุ่นเตามหาเศรษฐีอยู่ที่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้อาจารย์เจตบอกว่าก็คำนวณจากที่เขาออกมาโฆษณาว่าสามารถประหยัดกว่าเตาธรรมดาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าถ้าเตาถ่านธรรมดาประสิทธิภาพอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เตามหาเศรษฐีจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนเตาแก๊สอยู่ที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เตาแก๊สธรรมดาชนะอยู่นะ
คำนวณค่าความร้อนจากการเผาเชื้อเพลิง หนึ่ง กิโลกรัมก็คือแก๊ส หนึ่ง กิโลกรัมกับถ่าน หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ
เตามหาเศรษฐีที่ใช้ถ่านเนี่ยเผาถ่านหนึ่งกิโลกรัมได้ค่าความร้อน สองพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลแคลต่อกิโลกรัม
ส่วนเตาแก๊สธรรมดาจะได้ความร้อน สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลแคลต่อกิโลกรัม ก็มากกว่าเกือบเท่าตัวนะคะ
อาจารย์เจตเลยคำนวณเป็นค่าความร้อนอันนี้คณิตศาสตร์มากเลยนะคำนวณเป็นค่าความร้อนจากเงินหนึ่งบาทตกตามเงินนะคะ
เขาบอกว่าเตามหาเศรษฐีจะให้ความร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ห้า กิโลแคลต่อ หนึ่ง บาท
ส่วนเตาแก๊สธรรมดาจะให้ความร้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด กิโลแคลต่อ หนึ่ง บาท
สรุปได้สั้นๆ ง่ายๆ อ่านแค่บรรทัดสุดท้ายก็พอว่า เตาแก๊สธรรมดาให้พลังงานความร้อนต่อค่าใช้จ่าย คุ้มค่ากว่าเตามหาเศรษฐี
และอนุมานได้ถึงเตาอ้างโล่ธรรมดาด้วย
แต่ไอ้ผัดกลิ่นหอมของถ่านกลิ่นหอมของกระทะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง

อาจารย์เจตถอดออกมาให้ดูเลยว่าหนึ่งบาทของเตาแก๊สกับหนึ่งบาทของเตาอั้งโล่มหาเศรษฐีเนี่ย
อันไหนให้ความร้อนได้ดีกว่าสรุปก็คือเราจ่ายหนึ่งบาทแล้วใช้เตาแก๊ส
เราได้ความร้อนเออเลิศเนอะ
เราจ่ายหนึ่งบาทแล้วใช้เตาแก๊สเนี่ยนะคะเราได้ความร้อนร้อยเก้าสิบเก้าคือเกือบเกือบสองร้อย
แต่เราจ่ายหนึ่งบาทใช้เตาอ้างโล่มหาเศรษฐีเราได้แค่ร้อย
เพราะฉะนั้นอันไหนคุ้มกว่ากันคะหนึ่งบาทได้ได้เกือบสองร้อยกับหนึ่งบาทได้ร้อยสี่สิบ
อันนี้เขาเทียบกับเตาแก๊สไงทีนี้เนี่ยตามที่เขาบอกมาทีแรกว่าเตามหาเศรษฐีเขาทำออกมาเพื่อที่จะ
เทียบด้วยกันเอง เทียบกับเตาอ้างโล่
ถ้าสมมุติว่าประหยัดเงินจริงในปีนึงก็สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าเทียบกัน
แต่ตอนนี้จริงถ่านก็ขึ้นราคา ขึ้นราคาถุงนึงก็ห้าบาท กิโลละห้าบาท ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนไปหาถ่านก็ต้องนั่งรถออกไป
มีค่าน้ำมัน ไปหา ต้นไม้อะมา เผา มี น้ำมัน อีกอะ ค่าเผาถ่าน อีกใช่ ตัด ต้นไม้อีก เออ ฟืนอีก
ในขณะที่เรากำลังจะบอกว่าไม่ต้องตัดต้นไม้
เออนี่ไง คือถ้าเป็นสมัยก่อนจริงๆเราอาจจะเข้าใจได้ว่าต้นไม้มันอาจจะมีเยอะ สุดท้ายนี่ไงแม่
แต่ทีนี้ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะ
ต้นไม้อะไรทุกวันนี้เราก็หวนหาอยากจะกลับไปหาต้นไม้ให้มีต้นไม้เยอะ
บางทีพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยอาจจะดูแบบ
มันดูมีความแบบย้อนแย้งในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้
แต่จริงในการทำใช้เตาแบบนี้ถ้าถามว่าในโซนถ้าเป็นการพาณิชย์นะ
แต่ถ้าสมมุติใช้ยางพาราพี่โอเค
ใช่ทีนี้ก็ต้องดูว่าต้องหาอะไรไงใช้อะไรมาเป็นฐานใช้ไม้อะไรมาเป็นฐานด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ทีนี้ถ้าถามว่าพ่อค้าแม่ขายที่เขาค้าขายสมมุตินะ
ถ้าเป็นพวกแบบว่าพ่อค้าแม่ขายที่ทำอาหารตามสั่งเนี่ยพี่เวลาทุกอย่างเร่งด่วนหมด
ถามว่าไปสัมภาษณ์ได้เลยทุกคนจะพูดเหมือนกันหมด
น้องไปตลาดทุกอาทิตย์นี่ เขาจะแบบมันช้า
กว่าเขาจะมาจุดเตาสมมุติเขาทำฐานเอาไว้แล้วก็จริงแต่พอเวลาเขามาผัดอะไรอย่างเงี้
มันอาจจะได้ความเร็วที่ไม่เพียงพอกับการที่เขาจะขายของ
หรืออะไรอย่างนี้เตาแก๊สอาจจะเร็วกว่ามันก็จะมีหลากหลายมุมมอง
แต่ถ้าสมมุติเราใช้เองที่บ้านเราไม่ได้มีความรีบร้อนอะไรมาก
มีเวลาที่จะค่อยทำกับข้าวหรืออาหารของเราไป
มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันพอลดได้บ้างอะไรอย่างนี้

เจ๊ไฝใช้เจ้าถ่านแต่เวลาที่เราจะกินไข่เจียวจานนึง
ต่อให้คุณรวยแค่ไหนก็นั่งรอไปก่อนชั่วโมงนึง

ใช่ไหมล่ะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกดู

เราไปซื้อฟิล เราไปซื้อบรรยากาศเราไปซื้ออุ้ยเตาถ่าน อืม
ใช่ไหมล่ะอันนี้เราพูดตรงอันนั้นเราพร้อมที่จะไปซื้อบรรยากาศ
ไปซื้อรู้ว่าจุดขายของเขาคือเตาถ่าน
หรือแม้กระทั่งอาหารที่เขาบอกโอเคล่ะเราจะไปกินแบบย่างเตาถ่าน
เรารู้ว่าเราจะไปซื้อ ผัดซีอิ๊ว
แต่ถ้าสมมุติถามตัวเองกลับไปว่าถ้าวันหนึ่งไปร้านอาหาร
แล้วเขาใช้เตาถ่านอยู่เตามหาเศรษฐี
เราไปนั่งกินรอไข่เจียวทียี่สิบนาทีเขาคุณด่าเขาไหมล่ะ
ไม่ต้องด่าแม่สมมุติมองถึงร้านปิ้งย่างดังเนาะ
โมโมพาราไดท์อะไรต่างเราต้อง
พนักงานต้องยกเตาถ่านมาวางอย่างนี้เหรอแม่?
ชั่วโมงครึ่งโอ้โหจะไล่ออกแล้วอีกสิบนาทีหมดเวลาค่ะ เออ อย่างหล่อนแดก กวางรู้กินชาบูอย่างเงี้ย คุณแม่อื้อ อีกสิบนาทีจะหมดเวลาค่ะอย่างหล่อนไป
นั่งกินชาบูเขายกเตาถ่านให้หล่อนๆด่าเขาไหม เนื้อใบพายไม่ได้กินเลยค่ะ ยังไม่ทันได้ย่างยังไม่ทันได้ แต่จริงๆอย่างที่บอกไปแหละในหลาย ๆ บ้านบางที

ได้มีข้อเลวร้ายแบบว่ามันเป็นข้อดีนะสองมันแบบว่าโอเคแหละชาวบ้านชาวช่องที่เขาบอกเขาดีใจนะที่วันนี้เขาได้กลับ
มาทำวิถีวิถีชุมชนเขา มีแทนที่เขา ใช่ค่ะ
สองแต่ละคนไม่มี skill การจุดไฟเหมือนกันนะคะ คุณ
ฉันก็กลัวอุบัติเหตุอีก ต้มมาม่าสามนาที
ก็คือจริงเอาเป็นว่าถ้าใครที่เขาใช้เตาอ้างโล่อยู่แล้ว

หรือว่าบ้านไม่สะดวกที่จะใช้เตาอ้างโล่แล้วคุณจะเปลี่ยนมาเป็นเตามหาเศรษฐี
เนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร เอาไว้นานๆทีจัดปาร์ตี้

ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่าทุกอย่าง
จริงกระทรวงพลังงานน่าจะสอนเรื่องโซลาเซลล์เนาะ
ทำยังไงให้โซลาร์เซลล์ มีคนเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันค่ะใต้โพสต์เนี่ยว่าแบบเอ๊ะ ให้ถ้าถ้าแบบสนับสนุนให้ไปใช้โซลาร์เซลล์จะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือไปลดต้นทุนโซลาร์เซลล์ให้ประ

เปลี่ยนเป็นโซล่าเซลล์อะดีกว่าไหม พอจะได้ช่วยเรื่องค่าไฟด้วย
ไปใช้เตาไฟฟ้าค่าไฟก็สูงอีก มันจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าสมมุติข่าวต่อไปเนี่ย
ค่าไฟ ค่าไฟก็จะมา
เลยนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวเองพูดผิด
ค่าไฟจะขึ้นอีกยี่สิบแปดเท่า

น้ำมันก็ขึ้นคือต่อไปเนี้ยคำถามคือ
เงินเดือนคนมันจะพอจ่ายค่าน้ำมันค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทาง

ในขณะที่ค่าเงินบาทของเราก็อ่อนตัวลงเยอะต้องยอมรับ
แล้วเราก็ยังไม่รู้จะอ่อนขนาดไหนหลายอย่างก็คือต้องดูกันแบบมากมากอะ
วันนี้คุณคมกริจเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
กำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่าแนวโน้มค่าไฟฟ้าผันแปร
ตัวนี้แหละคือตัวที่บอกหน้าร้อนค่าไฟจะขึ้น
ไอ้ตัวค่าไฟจริงมันอาจจะไม่ขึ้นหรอกแต่ไอ้ตัวค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงถูกต้องไหมครับ
สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม
โดยปกติเราย้อนกลับไปดูค่าไฟของเราสิ
กัญญาถึงธันวาเป็นช่วงที่ค่าไฟถูกลง
หน้าหนาวเรารู้สึกว่าเย็นหน่อย

กัญญาถึงตุลาเนี่ยถ้าสมมุติคุณย้อนกลับไปจริงมันเป็นช่วงที่ค่าไฟถูกนะ

เขาบอกเลยว่าจะประกาศให้ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม
เบื้องต้นต้นทุนปีนี้มันปรับตัวสูงขึ้น

คาดว่าค่าไฟฟ้าในรอบใหม่หรือรอบปลายปีเนี่ย
จะปรับขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อหน่วยฮะ
คุณไปดูว่าค่าไฟของคุณต่อเดือนคุณใช้กี่หน่วย
มันจะปรับขึ้นค่าตกตกสี่สิบสตางค์

ไม่หนูกำลังหนูกำลังคิดคือหนูไม่ได้คิดถึงหน่วย
กำลังคิดถึงค่าไฟที่จ่ายทุกเดือนอยู่

เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟฟ้ามันก็จะเป็นสี่บาทสี่สิบ
จากตอนนั้นที่เราประกาศกันช่วงนั้นสามบาทกว่า

ยังไม่รวมกับภาระที่การไฟฟ้าผลิตฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะต้องแบกรับเอาไว้
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งหากรวมในส่วนนี้แล้วจะส่งผลให้ต้น
ทุนไฟฟ้าแท้จริงเนี่ยปรับขึ้นไม่ใช่สี่สิบสตางค์
จะปรับขึ้นอีกบาทหนึ่งต่อหน่วย บ้านคุณใช้กี่หน่วย
กลับไปดูบินบินอยู่ใกล้ใกล้ตัวไหมลองดูบิน
แอปก็ได้แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะดูที่บิน
แต่โอเควันนี้เรายังดูเบนกันอยู่ถูกต้องไหม
แอปที่จริงแล้วมันมีแอปของการไฟฟ้าอยู่

หลังจากนี้ปุ๊บมันจะปรับขึ้นอีกหน่วยละบาท

ซึ่งในส่วนของกกพเนี่ย
ไม่มีงบประมาณในการเข้ามาดูแลส่วนนี้

ให้มีราคาถูกลงให้สมเหตุสมผล

โดยที่ไฟจะต้องไม่ดับ

ปกติบางทีเดี๋ยวนี้คนมันเปลี่ยนเป็นสามเฟสสี่เฟส

มันก็จะเบาลงประเทศไทยของเรายังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก

ก็คือน้ำมันมันสูงขึ้นใช่ค่ะ
มันก็คือต้นทุนของการไฟฟ้าก็เลยสูงขึ้น

คนทั้งประเทศก็ต้องช่วยกัน

ใช่ อันนี้จริง จาก มาตรการไหมอะ
นายกลุงตู่นะคะ อะหนูดูสิคะมาตร
ที่นายกจะช่วย ภาคประชาชนทำอะไรได้บ้างมาดูพร้อม ๆ กันนะคะทุกคน

ปิดปรับปลดเปลี่ยน
ปิดไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้
แล้วก็ปรับแอร์ที่ยี่สิบหกองศา
ปกติบางคนขี้ร้อนก็จะเปิดแบบสิบเก้า ยี่สิบบ้าง
ให้ปรับเป็นที่ยี่สิบหกองศาแล้วเขาบอกว่าให้เปิดพัดลมช่วย

ส่วนภาคเอกชนและอุตสาหกรรมทำอะไรได้บ้าง
เปิดปิดเครื่องปรับอากาศให้เป็นเวลาไม่ได้เปิดตลอด
แล้วก็ปิดป้ายไฟโฆษณาหลังสี่ทุ่ม

จริงคือมันก็แอบถึงทางตันเหมือนกันเนาะ
อืมมันไปต่อคือมันเป็นหมดอะ
คือทั่วโลกเป็นหมดจริงแต่นี่คือประเทศไทยของเราเพราะเอิญมันเป็นเมืองร้อน
แล้วก็มันมีทุกข้าวของทุกอย่างอะวันนี้ภาระประชาชนของเรานอกจากโอเคละ
ค่าน้ำมันเราเข้าใจหมูเห็ดเป็ดไก่โอ้ต้องดีใจหนู ค่ะ
ลอตเตอรี่ขายในเป๋าตังค์หมด สอง คนจะดีใจหรือเสียใจเดี๋ยวค่อยตอบกันเนาะนะฮะ หมด
ก็จะเพิ่มเป็นสิบล้านใบถูกต้องไหม สองไข่ไก่กำลังจะล้นตลาด ไข่ไก่จะถูก ใช่ค่ะ กำลัง ถูก
เอ๊ะทำไมพวกเธอทำหน้าใส่ฉันกันอย่างนั้นนะ มัน ไข่ไก่มันถูกลง
แล้วไงอะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีกินหนู แต่ โอเคอย่าไป อย่า ไปทอดเยอะนะเพราะก๊าซก็จะขึ้น อ่าเอออย่างน้อยมันยังมี ของ ที่มันลงบ้าง
น้ำมันถูกต้องไหมน้ำมันก็แปดสิบเอ็ดบาทแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเราประกาศเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าบาทถึงแปด ก็ขึ้น
วันนี้แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดกว่า อืม คอตกกัน แองจี้อย่ามอง อย่ามองแรงใส่ฉันฉันเป็นผู้ประกาศข่าว มันกำลังคิดว่า โอเค
หรือคิดว่าเอ๊ะไม่ใช้น้ำมันได้ไหมเป็นเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ารักสุขภาพเป็นแบบ
ปล่ากิน ใช้ใช้หม้อทอดไฟฟ้าเทปุ๊บไข่มันก็ลงข้างล่างแล้ว
ใช่ใช่เพราะมันเป็นร่องร่องรูรูไม่งั้นต้องหุ้มฟอยก่อน แล้วมันต่อเป็นไข่ยังไงอะ
ก็ใช้ไฟอยู่ดีแม่

แต่เขาบอกว่าที่ยุโรปน้ำมันมะกอกไม่เหลือขายเลยนะ
เพราะที่นู่นเนื่องจากน้ำมัน
บอกประเทศไทยอะบาปบุญนะยังโชคดีที่เป็นแหล่งผลิตอาหาร
แต่เราแค่วันนี้เราจะต้องเชิดชูกันแบบว่าเกษตรกรทุกคนจะต้องกลับไปคิด
ใหม่ทำใหม่ว่าเฮ้ยไอ้ครัวครัวโลกของ ครัวของโลกเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเรา
จะทำกันยังไงให้มันเป็นสากล คิดถึงครัวโลกแล้วทุกวันนี้ในบ้านไม่มีกินเลยแม่ครัวโลก นี่ไงตอนนี้ชาวบ้าน อาชีพใหม่ค่ะ เรามี เรามีวิธีนะมีทางออกให้

ตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องไปเลยไปขุดหาสมุนไพรเนี่ย

นายบุญธรรมหาลืออายุเจ็ดสิบปีค่ะ
อยู่บ้านจำบอนนะคะอยู่ที่จังหวัดพยาว
ก็มีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยพากันไปหาหุ่นเนี่ย
พญารากหอมที่ออกมันทั่วลานดินหน้าบ้านเลยค่ะ
ซึ่งต้นพญารากหอมมันก็คืออบเชยเถา
เป็นสมุนไพรที่หายากแล้วก็มีราคาแพงกว่าโสมเกาหลี
โดยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาก็พากันไปขุด
เพื่อนำรากของต้นพญารากหอมเนี่ยเอามากินสดได้เลยต้ม
หรือว่าจะเอามาดองเป็นยาใช้บำรุงร่างกายก็ได้นะคะ
สำหรับต้นพญารากหอมเนี่ยมันก็จะเป็นไม้เถาวันขนาดเล็ก
ออกตามพื้นดินมีความยาวห้าถึงสิบเมตร
ลำต้นของเขาหรือว่าเถาวันเนี่ยชูออกมา
ไหลไปทั่วพื้นดินเลยมีขนสั้นแล้วก็มีน้ำยางสีขาว
เปลือกเนี่ยมีรูระบายใบสีเขียวมีลายขาวเรียวยาว
เถามันเนี่ยค่ะก็มีลักษณะกลมเรียวสีน้ำตาลเทาอมม่วง
ขนาดเท้ากว้าง หนึ่งจุดสามถึงสอง มิลลิเมตรนะคะยาว สิบถึงสามสิบ นิ้ว
แล้วรากมันเนี่ยค่ะมีความหอมกลิ่นมันจะหอมเหมือนอบเชย

สรรพคุณก็คือช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ

เนี่ยคุณพิพัฒน์เขาก็บอกว่าหลังจากที่ขุดเนี่ยก็นำมาล้างนะคะ

น้ำเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเหมือนสมเกาหลีหรือว่ากระชาย

มันก็จะช่วยเสริมสร้างพลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
พญารากหอมสมุนไพรหายากนะจ๊ะ
แล้วช่วงนี้บอกเลยว่าโอ้โหมันมาแรงมากจริง
รวมถึงราคามันก็แพงมากอะค่ะ
โดยจะมีเป็นบางพื้นที่ราคาซื้อขายกิโลกรัมละหมื่นถึงแสน

น้ำต้มก็จะหอมหวานอร่อยตอนนี้ก็เลยไปขุดกันใหญ่เลย
หากันใหญ่เลย มันอยู่แหล่งมันอยู่ตรงไหนเขา

หรือว่ามีเหมือนกระชายอย่างนี้

อยู่ที่เหนือ อันนี้เขาอยู่ตำบลท่าวังทองจังหวัดพยาว
แกก็บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นทุกที่มันขึ้นเฉพาะบางที่ด้วย
พักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ

วันนี้นะคะต้องบอกว่ามีผู้โดยสารหนึ่งร้อยยี่สิบหกชีวิต
สำนักข่าวต่างประเทศเขาก็รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรุงซานโตโดมิงโกในสาธารณรัฐโดมินิกัน
ก็ไปยังเมืองมายอามี่รัฐฟอริดาสหรัฐอเมริกา
ซึ่งในนั้นก็จะมีผู้โดยสารหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
และลูกเรือสิบเอ็ดคนบนเครื่องบิน
ประสบเหตุระบบล้อมันขัดข้อง
ขณะลงจอดที่ท่ากัศยานานาชาติมายอามี
แล้วเกิดเป็นไฟลุกขึ้นมา
ภาพก็คือแบบโอ้โหน่าตกใจน่าสะพรึงกลัวค่ะ
จนทำให้ผู้โดยสารหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
รีบวิ่งหนีลงมาจากเครื่องบิน
ด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัวแบบสุดขีดนะคะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเองเขาเปิดเผย

จากเหตุการณ์นี้นะคะแต่ว่าอาการไม่รุนแรงโชคดีมาก
แล้วก็มีการนำผู้เจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
ในขณะที่ท่าอากาศยานเองก็มีการส่งรถบัส

ไปยังอาคารผู้โดยสารเรียบร้อย
ดีนะที่แบบว่าลงแล้วจอดลงมาแล้วมันเกิดไฟตรงนั้นน่ะ
ดีที่ไม่ได้เป็นอยู่บนอากาศ
ไม่งั้นไม่อยากคิดเลยค่ะ

เวลาเราลงเครื่องบินทุกครั้งเราก็จะแบบ
พอล้อเครื่องแตะปึ้งเราก็จะ รอดแล้ว
ทุกครั้งเราจะรู้สึกอย่างนี้เวลาเราขึ้นเครื่องบิน

กัปตันเอาเครื่องลงว่าวันนี้นิ่มไม่นิ่ม

แต่บางทีก็อย่างว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดกันบ่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวบางคนก็จะไม่กล้าขึ้นเครื่องบินเลย

แต่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องแบบนี้แล้วกัน

คือกฎหมายเช็คเด้งต้องบอกอธิบายข้อกฎหมายก่อนละกัน

ใครที่จ่ายเงินอาจจะเป็นจ่ายหนี้จ่ายเงินจ่าย

แล้วเช็คนั้นไม่สามารถขึ้นเงินได้หรือว่าเช็คเด้ง

มีความผิดทั้งทางแพ่งและอาญา

มีทั้งโทษปรับ หกพัน บาท

รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คุณรัชดาธนาดิเรกนะคะเขาออกมาชี้แจงบอกว่า
หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทุกคนเห็นชอบให้ยกเลิกพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
หรือกฎหมายเช็คเด้งอันนี้นี่แหละสาเหตุก็คือว่า
มันไม่สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญไทย มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญไทย
เขาบอกนะคะว่า โทษทางอาญาเนี่ยคือควรจะใช้สำหรับคนที่กระทำผิดทางอาญาร้ายแรง
อย่างเช่นลักทรัพย์ฆ่าคนข่มขืนอะไรอย่างนี้คืออาญาที่เป็นโทษร้ายแรง
แต่มันไม่สอดคล้องกันกับเรื่องของแค่ว่าสมมุติเราเป็นหนี้เราเซ็นเช็คจ่าย
แต่เราไม่มีความสามารถในการชำระหนี้นั้นด้วยการใช้เช็คมันไม่ควรผิดหนักร้ายแรงถึงขั้นเข้าไปอยู่ในกฎหมายอาญา
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองแล้วก็สิทธิทางการเมืองข้อ สิบเอ็ด
ที่บอกว่าคนเนี่ยไม่ควรจะถูกเข้าคุกเพียงแค่ว่าไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ตามสัญญาด้วยการใช้เช็ค
ปัจจุบันเขาบอกว่าระบบการใช้เงินของบ้านเราทุกวันนี้ค่ะบัตรเดบิตเอ่ยบัตรเครดิตก็มี
หรือแม้กระทั่งการโอนเงินพวก mobile banking iBanking ต่างมันก็แพร่หลายมากขึ้นแล้ว
กระทรวงยุติธรรมเขาก็เลยเสนอให้ยกเลิกกฎหมายเช็คดีกว่า
ซึ่ง ตอนนี้ครม.เห็นชอบแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือประมาณสี่เดือนนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า
ฉันมีลูกหนี้ลูกหนี้เซ็นเช็คมาจ่ายแต่เช็คเด้งขึ้นเงินไม่ได้
ฉันก็เอาผิดเขาไม่ได้เหรอ อันนี้เขาบอกว่า ถ้าพิสูจน์ว่าลูกหนี้คนนั้นนะคะ
ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะเซ็นเช็คเด้งให้อันนี้ไม่ผิดอาญา
แต่ฟ้องแพ่งได้นะคะเพราะยังผิดทางแพ่งอยู่เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้คนนี้ตั้งใจเลย
แต่ก็คือจะไม่ใช่กฎหมายเช็คเด้งที่เคยมีอีกแล้ว
คนละอย่างโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถูกต้องไหม
ค่ะคือเขาบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับกติกาสากลด้วย
สอดคล้องกับรัฐธรรมนูลคือมันย้อนแย้งกันนะคะ
เขาบอกว่าคำว่าอาญาโทษอาญามันต้องเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรง
แต่สมมุติถ้าเกิดเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจอะ
คือเราเซ็นเช็คไปแล้ว ใช่ค่ะเป็นอาญาด้วยก็คือมีจำคุกด้วยปรับด้วย อาญาถูกต้องไหม
เขาบอกว่าคนเราไม่ควรถูกจำคุกเพียงเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายหนี้
ก็จริงนะแต่บางคนตั้งใจที่จะมาเช็คเด้ง
ถ้าตั้งใจถ้าเจตนาทุจริตตั้งใจให้เด้งอันนี้ผิดอาญาข้ออื่น
เพราะมันยังมีกฎหมายอื่นรองรับอยู่อาจจะเป็นช่อกงหรือเปล่า
ต้องไปดูข้อกฎหมาย ถ้าเป็นช่อกงน่าสนใจอันนั้นคุณอาจจะโดนแต่ถ้าอ๋อเขาหมายถึงว่า
ไม่ได้ตั้งใจสมมุติว่าสมมุติมิ้นเซ็นเช็คให้พี่มดไปแล้วแบบ
เฮ้ยลืมไปว่าแบบ เออหรือไม่ก็แบบโอ๊ยหมุนไม่ทันจริงๆเดี๋ยวขอไปเจรจาหน่อย ใส่เงิน
โดยที่พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ผิดอาญาแต่แต่เจ้าหนี้ยังฟ้องแพ่งได้อยู่
แต่อย่างบางคนที่แบบอะตีเช็คค้ำประกันล่ะ
อืม ค้ำประกันเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องกฎหมายค้ำประกันอีกทีไหมคะ

เพราะมันก็ต้องมีสัญญาเนาะในการเซ็นว่าเราค้ำประกันยังไงแบบไหนอย่างไร
สุดท้ายก็คือต้องไปอยู่ในศาลแหละให้ศาลพิจารณาว่าเจตนาไม่เจตนา

เพราะฉะนั้นโอเคล่ะจากที่เมื่อก่อนเรารู้ว่าเช็คเด้งเป็นอาญา

ไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวคนนี้เช็คเด้งไม่เป็นอาญาเซ็นใหญ่

เดี๋ยวกลายเป็นว่าโอ้โหนี่ต้องอ่านข่าวเช็คเด้งรายวันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวเนอะ
เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเห็นไหมล่ะ

คนยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนจะยิ่งสมองดี

ถูกไหมช่องกลางกงคนทุกวันนี้แปลก
พยายามหาทุกช่องที่มีเลยอะ
เดี๋ยวคนที่ใช้แบบโอ้โหเช็คเด้งไม่เป็นอาญาเช็คใบละกี่บาท

ใช่ไหมล่ะไปซื้อจากธนาคารแบบว่าถ้าคุณมีธนาคารแบบบัญชีเท่าไหร่เอาเช็คเด้งเอามาหมุนอย่างนี้ก็

หาเงินกันดีกว่าเห็นบอกมีคาถาอะไรมา

ใหม่ทางไทยรัฐก็บอกว่ารายงานอันนี้มันเป็นสติมาปัญญาเกิดนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก่อน หลังจากมีเสียงร่ำลือกันว่า ผู้หญิงตอนนี้คือหลายๆคนเนี่ย
มันกลายเป็นงานที่เปิดกว้างแล้วเนาะ

ถ้าคุณสวดสวดสวดสวดสวดอยู่
จะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนว่ะ
แค่สวดก็มีรายได้หลักแสนเลยเหรอคะ
อะไรมันจะขลังขนาดนั้น
เมหนูมีสามีแล้วลูก

น้องแต่น้องก็เพิ่งยี่สิบสองอะ
น้องมินนี่ ชื่อว่าน้องมินนี่
จริงชื่อว่านางสาวมนต์ค่ะ
เขาบอกว่าแม่มันเป็นความเชื่อ
สวดคาถาบทนี้นะแล้วก็แบบว่ามีรายได้หลัก
เดือนนี่นี่สามารถไปซื้อรถป้ายแดงได้เลยนี่
รถป้ายแดงขับได้เพียงระยะเวลาสั้น

คือในช่วงใครจบมาช่วงสองสามปีนี้เนาะ

ตนก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีวะ
จบมาก็ไม่มีที่ไหนเขารับสมัคร

กระทั่งมาพบผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

เหมือนละครที่เป็นนักธุรกิจ
แนะนำว่านี่หนู
อยากจะเจริญในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาหรือเปล่า
ให้หัดสวดท่องคาถาเงินล้าน

ผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกคาถาเงินล้านเนี่ย

เดียวกับฉันนี่แองจี้ ก็วัดเดียวกันที่เชียงใหม่ไงแม่ ฉันไปหามาตั้งนาน
แล้วอะ ใช้ใช้คาถานี้ใช่ไหม คาถาเงินล้านวัดศรีดอนมูล เมื่อก่อนฉันไปกับแองจี้นะแองจี้เนาะ ใช่ ตอนที่ไป
ที่เหนือตอนนั้นไงที่เราไปถ่าย แล้วฉันไม่ได้ไปเชียงใหม่มาห้าหกปี
นะเมซึ่งเอาจริงแล้ว
หลายคนมีเงินมีทองมากมายเพียงแค่สวดให้ขึ้นใจสวดทุกวัน
ตอนแรกไม่เชื่อเท่าไหร่ก็เอาบทสวดจากผู้ใหญ่เนี่ยมาหัดสวด
คาถาเงินแล้วใช้เวลาวันเดียวท่องได้นางบอกนางวันเดียวท่องได้
ก็สวดมาเรื่อยปรากฏว่ามีงานเข้าตลอด
แต่หนูตัวเล็กหนูสวยหนูเด็กด้วยไงลูก

ออกไหมลูกหุ่นหนูเล็กหนูสวยหนูเด็กไงลูก
นี่แม่อยู่ที่ใจอยู่ที่แบบการกระทำของเราด้วยหรือเปล่า
เงินทองไหลมาเทมามีรายได้หลักแสนต่อเดือน

ก็สามารถออกรถเก่งป้ายแดงได้แล้วอะนางบอก

ลาข่าวใส่ไข่ไปนั่งสวดคาถาเงินล้านบ้างดีกว่า

แม่ทำงานพิธีกรได้ก็สดไอใจ
อ๋อเหรอ ไม่เพราะว่าน้องเขาสวดแต่น้องเขาทำงานด้วย

อ๋อครูบาน้อยเมื่อก่อนฉันไป

ถ้าสมมุติจะไปไหว้พระอุปคุฎเนี่ยไปสองวัด
คือวัดพระอุปคุฎกับวัดครูบาน้อยนี่แหละ
คือครูบาน้อยเนี่ยคือเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล

ก็มักจะให้สินให้พรด้วยการสวดกระถาเงินล้าน
กับลูกศิษย์ลูกหาที่ไปกราบนามัศกาลที่ท่านอยู่เสมอ
แม้แต่ในร่วมพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลต่างครูบาน้อย
ก็จะใช้คาถานี่แหละคาถาสวดเรียกเงินล้านให้ในพิธีด้วย

ไหนดูซิเผื่อคุณผู้ชมเปิดมาแล้วแบบ

ใช่เดี๋ยวหาก่อนนะคุณผู้ชมทุกคนอยากรู้หมดเลย

หาอยู่เหมือนกันว่าหน้าตาข้อมูลเป็นยังไงบ้าง
งั้นเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ เคที่ดอไวตามินซี Day Cream and วิตามินซี Spot Serum

ถ้าสมมุติคุณไปเปิดอินสตาแกรมของไทยรัฐนะตอนนี้
คโปร์พบผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกแล้ว
เป็นสจวดหนุ่มชาวอังกฤษเนี่ย
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์แถลงยืนยัน
พบผู้ป่วยเชื้อฝีดาดลิงรายแรกในประเทศสิงคโปร์แล้ว
เป็นชายชาวประเทศอังกฤษอายุสี่สิบสองปี
ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินแห่งหนึ่ง
ซึ่งเดินทางเข้ามาในสิงคโปร์ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
จากนั้นก็ได้เดินทางเข้ามาในสิงคโปร์อีกครั้งหนึ่ง

ผู้ป่วยชายรายนี้ตรวจพบว่าเป็นฝีดาดลิงเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายน
ก็ได้รับการรักษาในศูนย์ควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ย
เขาบอกอาการทรงตัวอาการเนี่ยทรงตัวก็อย่างที่บอกว่าก็มีไข้
แล้วก็อาการป่วยเนี่ยก็แบบว่าเหมือนจะทุเลาลงไปเอง
จะค่อยมีหลังจากที่มีบาดผงบาดแผลก็จะทุเลาลงไปเอง
ก็จะมีตุ่มขึ้นบนผิวหนังนะฮะก็อย่างที่เราเราศึกษากันมาเลย
บอกว่าวันนี้ก็มีต้องไปดูว่าคนที่ใกล้ใกล้เนี่ยจะเป็น
อยู่สิบกว่าคนเขาก็กักตัวที่นั่นให้กักตัวยี่สิบเอ็ดวันค่ะ

อย่าเพิ่งมีอะไรอย่าเพิ่งเข้ามากันเลยฝีดงฝีดัก

วันนี้เขาบอกว่าจริงแล้วซิงคโปร์อะ

ครอบครัวเขาเดินทางกลับมาเขาก็ติดจากสิงคโปร์กลับมา

แต่จริงซิงคโปร์ถ้าไปในห้างสรรพสินค้า

หรือว่าข้างนอกก็คืออาจจะมีแค่สวนสาธารณะ
หรือว่าสถานที่ที่แบบว่ามันอยู่อัลดอร์จริงอย่างนี้ค่ะ

แต่ส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตว่าเขาก็อาจจะชินกับการใส่แมส
วันนี้คือมันสามสี่ปีมันเราใส่กันมาบางคนก็ชินกัน

เราจะต้องอะเหมือนพวกเราเนี่ย
เมื่อก่อนเราก็ต้องมีมาเมื่อก่อนใส่กระดาษทิชชู่
ถูกต้องไหมตามรถทุกวันนี้ก็ต้องมีกล่องแมส

ผู้ชายทนความเยอะไม่ไหวขอถอยห่าง
หย่อนอีกแล้วหย่อนมานี่เราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าใคร

วงการบันเทิงมีเรื่องราวแซ่บ
มาให้ชาวเน็ตหูผึ่งกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ย

เรื่องคู่รักเลิกเงียบอีกคู่
โดยระบุว่าคู่รักเลิกเงียบคู่หนึ่ง

เพราะทนความเยอะของผู้หญิงไม่ไหว

ผู้ชายบอกให้ผู้หญิงออกมาพูดเองว่าเลิกกันแล้ว
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นมันสามเดือนแล้วนะ คือให้ผู้หญิงออกมาพูด ได้แต่ส่งกำลังใจให้เพราะคู่นี้ขำน่ารัก อืมอ้าว
เหมือนจะเข้ากันได้ดีที่ไหนได้
งานนี้ชาวเน็ตอ่านแล้วก็ร้องอ๋อทันที
พร้อมคอมเมนต์อักษรยอดสนั่นโซเชียลอดีตค่ายเดียวกัน

หมายถึงไทม์ไทย ไม่แต่เขาไม่
แต่อันนั้นเขาเป็นคนลงไอจีเองแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นคือคุณโมอามีนาเขาเขียนไง
เหมือนเขียนแบบว่าเป็นรูปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
ประมาณว่าอย่าเบื่อกันนะถ้าเกิดแบบว่าโสดแล้วอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ยังไม่ได้พูดออกมาว่าโสดไง
แต่เหมือนเห็นมีแคปชั่นที่บอกว่าอะไรนะตอนนี้จีบได้อะไรไม่ใช่

ตีกันบ่อยเลิกกันบ่อยเดี๋ยวก็ดีกันบ่อยนะ

แต่ทำไมในเจ๊มอยบอกว่าผู้ชายต้องให้ผู้หญิงออกมาพูดอะ

คือไม่อยาก ทำไมต้องให้ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ออกมาพูดแล้วไงอืมอืม
หรืออยากให้ผู้หญิงพูดดีกว่าถ้าผู้ชายพูดก็จะดูไม่ดี
แต่หรือจริงแล้วถ้าเขาต่อให้เขาเลิกกันก็ให้เป็นเรื่องของเขาแบบ

แถลงอันนี้มิ้นไม่แน่ใจเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าคือบางทีแบบ
ไม่ได้มี moment ที่เราอยากจะแถลงอยู่แล้วนะ จริงๆเวลาคน เลิกกัน พูดกันตาม ตรงเลยใช่ไหมคะคือบางทีเห็นใจเห็นใจคนในวงการ เหมือนกันนะ เออ เหรอ เหรอ มันเป็นมันเป็นเรื่องของเขาแหละแต่ แต่เราก็ต้องรู้ไง ในฐานะนักข่าวถูก ไหม ใช่ แหมแม่ทำหน้าสิหนู ดังนั้นก็แบบบอกไกลๆไปทางอื่นอย่างเงี้ย เขาก็ทำ แล้ว เออ แม่รู้ ก่อนคนอื่น ตลอด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีคุณธรรมประจำใจนะรู้อะไรใช่ นั่นคือ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบรักน้อง
ก็คือไม่รู้จริงๆสำหรับน้องต่อธนภพ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมเพราะเราเห็นผลงานเราเคย
เจอน้องการแสดงเป็นผู้ชายที่น่ารักสุดสุดอะโอ้จริงค่ะ
อันนี้ยอมรับ เมย์เป็นคนเปิดซิงนะ
เวลาเล่นละครแล้วเวลาเล่นด้วยอะเข้าถึงอารมณ์มากส่งอารมณ์ดีแบบมากๆคนอยากเล่นละครอะ
ชีวิตเขาเขาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคแพนิคมาสองปีแล้วนะคะแล้วก็ต้องแบบ

บางทีมันเล่นอยู่นานนะคะเล่นอยู่แบบเป็น
อย่าไปพูดเดี๋ยวคนเอาภาพมาลงอีกนะเนี่ย

แล้วคุณแจ๊คเขาบอกเขาอยากให้คุณแม่เล่น
เขาจะทำละครเป็นแบบแนวคังคูใบว่ะ
บอกว่าในเมืองไทยยังไม่มีละครแนวนี้

แจ๊คอีแจ๊คเอาเอาคิวมาถ่ายรายการให้จบก่อน

แต่งหญิงเป็นคังคูใบให้นางไม่ได้ลบภาพในหอแต๋วแตกไปเลย

ต้นเดือนนี้ไปอีกแล้วไปเป็นสองอาทิตย์ ต้นเดือนกรกฎาไปแล้ว พอรอไป นี่ไม่เห็นจะลาเนาะ ลาอีกแล้วเหรอ จะไปอีกแล้ว พูดถึงเกาหลีต้องพูดถึงพระเอกคนนี้
เต้ยพงศกรค่ะล่าสุดโดนตกเข้าด้อมอากาเซ่เรียบร้อยแล้วนะคะ

เพราะว่าคือช่วงที่เอ่อ

ชอบมากก็ดูไปเรื่อยรู้สึกมีเสน่ห์

ล่าสุดก็เลยเนี่ยไปงานคอนเสิร์ตมิตติ้ง

เขาบอกว่าหลังจากนั้นผมก็ขอ

แบมแบมเป็นพิธีกรแล้วก็มาร์คต้วนมานะคะ

แล้วยังไงแล้วหัวใจล่ะเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ตอบแบบนักแสดงขอทำงานก่อน

เป็นคนในวงการหรือนอกวงการ

ในวงการก็เดี๋ยวก็โดนนี่อีก

ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอย้อนกันนะ
ของเต้ยของเต้ยที่ไม่เปิดเผย

อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย

นางเป็นบ้าออกกำลังกายเนอะคือเขา

บอกว่าเทนไฟล์เทนปีนี้เขาคงไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เขาคงแบบว่าต้องอยู่ทางออนไลน์ดูหน้าจอ เฮ้ย
เออต่ออย่างนี้แต่อย่างนี้อืม พี่เดียวบอกว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะ
นี่เรียกว่าแบบ ใช่ กายมาตั้งแต่แรกเลยนะ
มาหมดอะสตรองสุดจริง

ไม่หรอกเขาถึงอายุคันที่แบบว่า
สามารถที่จะออกกำลังกายอะไรของเขาได้แล้ว
เพราะปกติลิเดียโอ้โหเล่นโยคะ

คือแต่แบบว่าคือนางเป็นคนที่
ก็คือค่ายมวยนางก็เอาที่ดินของนางข้าง

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาตินะฮะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา